อยากให้คุณผู้ชมมาดูคดีนี้กันหน่อย

ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่อง
กรณีนายอูมาตรวัยห้าสิบห้าปีคนนี้ค่ะครับ

มันเริ่มต้นจากกรณีคนหายนะจริงแล้ว
ทางญาติพี่น้องไปแจ้งความเอาไว้ว่าเขาหายตัวไปจากบ้าน ยี่สิบสอง กรกฎาคม
มีคนไปพบศพเขาลอยอยู่ในทะเลวันที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบหกนั้นนำศพขึ้นมาได้แต่สุดท้าย
อย่างที่คนในครอบครัวเขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ
ตกลงไปในทะเลมันคือฆาตกรรมนะคะ
ที่เราขึ้นชื่อภรรยาขึ้นไว้ตรงนี้
เพราะภรรยาเป็นคนจ้างวานฆ่าสามี

และก่อนหน้านั้นที่งานศพของบังอุมาตเนี่ย
นางบูหลันภรรยาร้องไห้
บอกว่าอยู่ด้วยกันมาสามสิบสี่ปีสามีตายไปแล้ว

ร้องไห้บอกว่าเสียใจมากยังทำใจไม่ได้แต่สุดท้าย
คือภรรยาเนี่ยแหละค่ะที่จ้างวานให้มาฆ่าสามีค่ะ ครับ
จ้างแสนหนึ่ง จ้างแสนนึงให้พาสามีลงเรือ โอ้โห
แล้วก็ทำร้ายสามีบนเรือแล้วก็ผลักตกลงไปในทะเล

สุดท้ายเจอศพและที่ศพมีบาดแผลร่องรอยของการถูกทำร้าย
มันก็เลยไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุตกน้ำตาย
คือตอนนั้นเนี่ยฝั่งภรรยาเองยังบอกว่าจะเป็นความเครียดหรือเปล่า
มีหนี้สินการพนงการพนันแล้วไปฆ่าตัวตาย
หรือว่าพวกแก๊งเจ้าหนี้นี่แหละจะมาทำร้ายหรือเปล่า
สุดท้ายไปไปมาเอ้าภรรยาจ้างวานฆ่าสามี
ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายอูมาตรหวามากอายุห้าสิบห้า
เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะคะ
พบศพลอยอยู่กลางทะเลที่บริเวณบ้านบ่อม่วง
ช่วงเย็นยี่สิบหกกรกฎาคม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากเรื่องของคนหายเพราะว่าบังอุมาตเนี่ยหายไป
จากบ้านยี่สิบสองกรกฎาคมลูกไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สภเกาะกลาง
แล้วก็เอาภาพของบังอูมาตรไปโพสต์ตามหาในโลกโซเชียล
สุดท้ายพบว่าเป็นศพลอยอยู่กลางทะเล

ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกระบี่และชุดสืบสวนสภ.ทรายขาวรวบรวมพยานหลักฐาน
ออกหมายจับนะคะเพราะมันเป็นเหตุฆาตกรรม
ออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของบังอุมาตค่ะ
สารจังหวัดกระบี่อนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นหนึ่งในนั้นคือภรรยาสา

นางบุหลันกำกิจอายุห้าสิบปี
ภรรยาของบังอุมาตย์เอง
นายย่ากลชายใหญ่หรือย่าโกบอายุห้าสิบปี

เป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่

อีกคนนึงก็คือนายเพรียวพันธ์ภูพันธ์พาณิชย

ก็เป็นลูกน้องของนายย่ากลอีกที
คนนี้นะคะยังหลบหนีอยู่คนนึงนะคะ

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ตำรวจนำตัวนางบูหลันภรรยาของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่ม
สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวยอมรับ
ยอมรับเพราะจำนวนด้วยหลักฐาน
รับสารภาพว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
เดือนก่อนเกิดเหตุในย่ากลเป็นญาติสนิท
เคยมาเจอนางบุหลัน แล้วคุยถึงปัญหาของบังอุมาต ครับ
นางบุหลันเล่าปัญหาหนี้สินของบังอุมาตเป็นหนี้สินจากการเล่นพนัน
บังอุมาตเอาที่ดินซึ่งเป็นทรัพย์สินของนางบูหลันภรรยาไปจำนอง อืม
ครอบครัวเดือดร้อนมีหนี้สินเยอะเลย
แล้วเคยทำร้ายนางบูหลันภรรยาหลายครั้ง นางบูหลันทนไม่ไหว
เอาเรื่องเนี่ยมาเล่าให้นายยากลซึ่งเป็นญาติฟัง
แล้วนายย่ากลก็ไม่พอใจผู้ตายอยู่แล้วด้วย
ที่ไม่พอใจก็เพราะว่าช่วงที่นายยากลลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
ตัวผู้ตายไม่ช่วยหาเสียงเขาบอกเคืองกันตั้งแต่ตอนนั้น
อันนี้นายยากลเขาบอกนะ เคืองกันตั้งแต่ตอนนั้น
แต่กลับไปช่วยหาเสียงให้คู่แข่ง จนนายยากลแพ้การเลือกตั้ง
อันนี้นางบูหลันภรรยาเป็นคนให้ข้อมูลนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ทีนี้พอเอาเรื่องไปเล่าให้นายย่ากลที่เป็นญาติฟัง
วกกับนายยากลไม่พอใจผู้ตายอยู่แล้วทีนี้แหละเลยวางแผนกัน
นายย่ากลวางแผนกับนางบูหลันค่ะ ขอเงินจากนางบูหลันแสนหนึ่ง
บอกว่าเดี๋ยวกำจัดบังอุมาตให้เอง เอาเงินมาก่อนห้าหมื่น
จากนั้นเนี่ยนายยากลขี่รถจักรยานยนต์มารับบังอุมาที่บ้านนะคะ
คืนวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมก็วันที่ญาติพี่น้องบอกว่าบังอุมาตหายตัวไปนั่นแหละ
คือนายย่ากลขี่รถจักรยานยนต์ไปรับเขาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทำงาน
งานชิ้นนี้ได้ตั้งแสนนึง ก็พาบังอุมาตผู้ตายขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเลย
ไปลงเรือ ซึ่งก็มีนายเพรียวพันธ์รออยู่ที่เรืออยู่แล้วค่ะ
ขับเรือออกทะเลไปเลยนะคะ พอออกทะเลไปได้สักพักหนึ่งเอาไม้ตีหน้า
เอาไม้ตีหน้าผู้ตายไปทีนึงแล้วผู้ตายก็ตกลงไปในทะเล แล้วก็จมน้ำตาย
หลังจากนั้นโทรศัพท์กลับมาบอกนางบูหลันภรรยาของผู้ตายในคืนเดียวกันเลยนะคะ
แล้วเขาก็พูดว่า จัดการฆ่านายอุมาตรเรียบร้อยแล้ว
นี่โทรไปบอกว่าจัดการให้แล้วฆ่าให้แล้ว แล้วแยกย้ายกันหนีค่ะ ครับ
นางบูหลันหลังเกิดเหตุทำยังไงก็ไปอาศัยอยู่กับญาติ แล้วก็ทำทีว่าไม่รู้เรื่องอืม
แล้วก็ทีมข่าวก็ไปเจอไปสัมภาษณ์ในงานศพงานอะไรก็ร้องไห้บอกเสียใจที่สามีเสียชีวิต
ซึ่งจริงแล้วตัวเธอเป็นคนจ้างวานด้วยซ้ำ
ก็ไปจับนายเพรียวพันธ์หรือในโอหนึ่งในผู้ต้องหานะคะคือตอนแรกเนี่ยเขาหนี
ไปซ่อนตัวที่บ้านภรรยาในพื้นที่ตำบลปากภูนอำเภอเมืองกระบี่ สุดท้ายตำรวจตามไปจับได้
จังหวัดกระบี่นะคะ นาย โอรับสารภาพนี่ นี่คนนี้นะฮะเสื้อสี เหลือง
ว่าร่วมกันก่อเหตุจริงก็นำตัวลงมาจากรถแบบนี้
นี่นะคะก้มหน้าก้มตาแบบนี้
นักข่าวเห็นไหมพยายามจะไปถามจะไปคุย
เขาก็ก้มหน้าไม่ตอบอะไรสายหัวอย่างเดียว
บอกว่าจะไปให้การในชั้นศาลเดี๋ยวดูช่วงจังหวะตรงนี้นิดนึงค่ะ
อันนี้คือเรายอมรับในส่วนที่ว่าเรารวมก่อเหตุไหม ยอมรับไหม มีอะไรมีอะไรจะพูดไหมคะ?
อยากพูดอะไรถึงครอบครัวบังอุมาไหมคะ
วจก็นำตัวในโอคนนี้ไปสพเกาะกลางนะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ครอบครัวของบังอุมาตรเขาแจ้งคนหายเอาไว้
ครับก็เป็นพื้นที่บ้านของนายอุมาตนี่แหละก็สอบสวนต่อนะคะ
ส่วนนางบุหลันภรรยาค่ะตำรวจควบคุมตัวไว้ก่อน
คือเบื้องต้นเนี่ยนางบุหลันภรรยาก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนนี่ภาพในอดีตที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
ครับ สารวัตรใหญ่สพเกาะกลางให้ข้อมูลว่านางบุหลันตอนนี้เครียดเลย
รับกับตำรวจว่า สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีส่วนรู้เห็นจริง
แล้วเธอก็อึดอัดอึดอัดสามีมาเป็นสิบปี
ก็เรื่องหนี้สินที่สามีเอาทรัพย์สินไปจำนองไปเล่นพนันทะเลาะกัน
ทำร้ายเธอเธอบาดเจ็บเธออ้างแบบนี้ ทีเนี้ยพอตำรวจเขาสืบสาวราวเรื่อง ครับ
รู้ว่าเธอเป็นคนจ้างวานให้มาฆ่าสามีตัวเองเธอก็บอกว่าเธอเสียใจ
ก็ยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวแต่ก็ให้ข้อมูลกับทางตำรวจไป
ตำรวจบอกว่าข้อมูลก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่อนข้างมากนะคะ
คือวันที่นายย่ากล พาบังอุมาต ไปฆ่าแล้วก็ทิ้งทะเลเนี่ย นางบุหลันก็รู้แล้วล่ะ
แต่ตอนนั้นก็ยังแจ้งความคนหายไว้ ค่ะก็ทำทีเหมือนไม่รู้เรื่อง
ทำเหมือนไม่รู้เรื่องนี่คือบังอูมาตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยพ่อกับแม่ของนางบูหลัน
แล้วก็ญาติญาติ มาที่สพเกาะกลางนะครับมารอเยี่ยมฮะ
หลังจากรู้ข่าวว่าลูกสาวเนี่ยถูกคุมตัวแล้วในข้อหาจ้างวานฆ่าสามี
พ่อเนี่ยบอกว่าหลังจากทราบข่าวก็มารอเยี่ยมลูกสาว เพราะไม่สบายใจ
คือเดิมเนี่ยก็ทราบอยู่เรื่องในครอบครัวของลูกสาวเนี่ย
ทราบมาบ้างแล้ว เวลาลูกสาว มีปัญหาในครอบครัวจะมาระบายให้พ่อฟังอยู่แล้วมาเยี่ยมเยียน
โดยเฉพาะเรื่องที่สามีเนี่ยเล่นการพนัน อันนี้พ่อของนางบุหลันบอกกับเรานะครับ
บอกว่าตัวของบังอุมาตเนี่ย ลูกสาวเคยบอกว่าสามีเนี่ย
เคยเอาเงินแสนสองแสนไปเล่นพนันเอาทรัพย์สินไปจำนำจนหมด
ลูกสาวเนี่ยถึงขั้นเคยหนีไปอยู่กับลูกที่ภูเก็ต
บังอุมาตก็ตามให้กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกันนะ
บอกว่าถ้าไม่มาเนี่ยจะตามไปฆ่าเลยต้องกลับมาอยู่กับบังอุมาตอีกที่จังหวัดกระบี
แต่ก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงอันนี้ที่พ่อของนางบุหลันเขาบอกนะครับ

ครับ ไม่นึกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้
เรื่องสามีภรรยานั่นแหละ คือสามีภรรยามัน
จำได้ใกล้เจ๊กันไม่เมื่อไรนี่ก็ จำนงจำนำ
ก็มีการ จะระบบเองตอนนั้นธรรมดา

ลูกผมมันเล่นไปอยู่ภูเก็ต
ให้ผลไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนี้

รอไล่ๆที่ไล่วนกับผมมาแกก็ยังอยู่บ่อยๆ
การการเงินนั้นเล็กน้อยก็ หามาให้เพื่อให้ให้ครอบครัวเป็นสุขตรงนี้ ไม่อยากให้ครอบครัวลำบากตรงนี้ นี่นะฮะที่พ่อของ
หาก็คือภรรยาของผู้ตายเล่าให้
ฟัง คือปัญหาในครอบครัวมันก็มีนั่นแหละ แต่การจะหาทางออกด้วยการถึงขั้นจ้างคนไปฆ่ากันตายเนี่ยอันนี้
ไม่ได้มันผิดกฎหมาย ท่านผู้ชมครับ คุณพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นี่ฮะไปคุยกับพ่อของบังอุมาด ชื่อนายดี้สาวา
พ่อเนี่ยบอกว่าพ่อก็สังเกตเห็นนั่นแหละ

ทำไมลูกสะพ้ายดูไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่
แต่ก็ไม่อยากจะไปปรักปรำใคร
ตอนที่มาแจ้งทางฝั่งครอบครัวของบังอุมาต

มันก็ล่วงเลยมาเป็นวันแล้ว
หลังจากที่บังอุมาตเนี่ยหายไปนะครับ

วันที่บังอุมาตรหายตัวไปช่วงกลางวันเนี่ย
พ่อของบังอุมาตย์บอกว่า

เอามาให้พ่อกับแม่ของบังอุมาตร ทั้ง ค่ะ
ทั้งที่ปกติไม่เคยมาเยี่ยมเลย

ตอนนี้ถามว่าเป็นห่วงอะไรเนี่ย

ห่วงความรู้สึกของหลานมาก

ส่วนตัวลูกสะพ้ายที่ก่อเหตุ
ก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
เรื่องทุกอย่างขอให้เป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
คือตอนไปหาปลาไปวันเนี่ย
ไปนั่งอยู่ที่บ้าน และอาการนี้คือมัน

ไม่เศร้าไม่มองอยู่
ที่ว่าคนถ้าเขารักกันจริงนั้น
ผัวเสียชีวิตเมียเสียชีวิต

เสียใจเยอะแล้วแต่มันทำได้
เบิกกันก่อนนะทุกอย่างที่มันได้โกรธกันปลาไม่อยู่

ว่าเขาจีกึ้งเขาจีเกลียดกับป้าไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าพอรู้ถ้าว่ามัน อยู่แบบนี้ก็ป้าหน่อยใจนะหน่อยใจมาก เสียใจมาก ครับ
แต่คิดถึงล้านช่องคนก็คิดถึง เพราะป้านั้นคุณรักลูกรักหลาน
เราก็พยายามสอบถามไปยังลูกทั้งสองคนของบังอุมาต

แต่ว่าทั้งสองท่านก็ยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลในตอนนี้นะครับ

อยู่ดีอ้าวกลายเป็นแม่ที่จ้างวานฆ่าพ่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจไม่ได้นำตัวนายเพียวพันธ
หรือว่านายโอที่เป็นผู้ต้องหาหนึ่งในสามที่ควบคุมตัวได้ไปทำแผนนะครับ
เพราะต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
ส่วนตัวนายย่ากล ที่รับงานต่อจากนางบุหลันอีกทีนึงเนี่ย
กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
คนนี้นะครับยังหลบหนีอยู่นะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะทีนี้ถ้าย้อนไปเนี่ยต้องย้อนไปนู่นเลยครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าย้อนไปดูหลังจากพบศพนะยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี่ครับ
นี่คือภาพของวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
หลังจากเจอศพของบังอุมาตญาติญาติ
เกาะลันตา ก็มีลูกนะมีนางบุหลันภรรยาด้วย ค่ะ
มาร่วมพิธีฝังศพของสามี แน่นอนว่าบรรยากาศในวันนั้น
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า นางบูหลันภรรยาของบังอุมาตเนี่ย
เคยให้สัมภาษณ์กับคุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรา
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ฮะ นี่คือภาพเมื่อยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ
หลังพิธีฝังศพบังอุมาต วันนั้นให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตานะ
บอกกับเราทั้งน้ำตาบอกทำใจไม่ได้ที่สามีต้องเสียชีวิต
แต่งงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาสามสิบสี่ปี เธอบอกกับเราว่าวันนั้นเนี่ย
บอกว่าจากนี้ไปจะอยู่ยังไงค่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ก็อยู่บ้านกับสามีกันสองคนนี่แหละลูกไปทำงานต่างจังหวัดกันหมด
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อว่าสามีของเธอจะจมน้ำตาย
นอนไม่หลับตั้งแต่วันแรกที่สามีหายตัวไป
ที่เธอบอกว่าคาดการณ์เอาไว้เนี่ยน่าจะเป็นพวกแก๊งเงินกู้
แล้วตอนนี้เธอก็กลัวอันตรายมากนะหลังจากที่พบศพสามี
กลัวว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยที่ทำร้ายสามีฆ่าสามี

ไม่เชื่อค่ะต้องมีคนทำร้ายค่ะ ไปจมเฉยๆไม่ใช่แน่นอนค่ะ บังเขาว่ายน้ำเป็น ว่ายไม่
เป็นเลยทะเลก็ไม่เคยไปเลย ส่วนมากถ้าเพื่อน ชวนไปเที่ยวทะเล
ไม่เคยเขาเมาคลื่นเขาไม่เคยไปทะเล
เลย เป็นไปไม่ได้ถ้าว่าเขาจะไป

นอนไม่หลับ คุยกับลูกไหมคะว่าต่อไปนี้เราจะเอายังไงกันดี ก็ยังไม่ได้ปรึกษากันค่ะ
ยังไม่เสร็จเรื่องเสร็จเรื่องแล้วค่อยปรึกษากันค่ะ นี่ฮะ
วันนั้นยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเธอบอกว่า เชื่อว่า ต้องมีคนทำร้ายสามี

ส่วนการสืบสวนคดีเนี่ย มันก็เริ่มต้นตั้งแต่ญาติของบังอุมาตมาแจ้งความคนหายนะครับ
แจ้งที่สพเกาะกลางเมื่อยี่สิบสามกรกฎาคม
รวมทั้งโพสต์ด้วยโพสต์ตามหาบังอุมาตย์ผ่านเฟซบุ๊ก
นี่นะฮะ จากนั้นช่วงค่ำยี่สิบห้ากรกฎาคม
มีชาวประมงมาแจ้งที่บ้านของนายอุมาตย์
บอกว่าเห็นนายอุมาตเนี่ย ลอยอยู่ในทะเลเป็นศพแล้ว
อยู่ใกล้กับบ้านหัวหินที่อำเภอกเกาะลันตา
ญาติก็ประสานผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
เอาเรือออกค้นหาตอนนั้นค้นหาทั้งคืนแต่ไม่เจอนะครับ
นี่ฮะเพราะว่าถูกคลื่นซัดไปอีก
ไปตามจุดที่ชาวบ้านเจอชาวประมงเจอ
แต่ว่าน่าจะถูกคลื่นซัดไปแล้ว
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะใช่บังอุมาตรหรือเปล่า
ช่วงเย็นวันต่อมานะครับยี่สิบหกกรกฎาคม
ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับชุดชรบในพื้นที่
ประสานกับทางทหารเรือภาค๓
ช่วยกันออกหาทางทะเลอีกครั้งหนึ่ง
สุดท้ายไปเจอศพนะครับท่านผู้ชมครับ

ทางลูก ทางภรรยาทางญาติญาติมาดูบอก
ใช่จำได้ บังอุมาตแน่
ส่งศพไปชนะสูตรแพทย์สันนิษฐานสาเหตุ
การตายว่าจมน้ำเสียชีวิต
แต่มันก็มีร่องรอยลักษณะบาดแผลที่ศีรษะ
ญาติญาติบอกว่าไม่เชื่อว่าจะฆ่าตัวตายเอง

แต่สังเกตได้ว่ามีรอยคล้ายกับถูกทุบที่กรามซ้ายมีแผล
แล้วที่ท้องเนี่ยมีรอยเขียวช้ำมากด้วยคล้ายถูกซ้อม
ตำรวจพุ่งเป้าไปที่ปมหนี้สินจากแก๊งเงินกู้นอกระบบนะครับ
หรือไม่ก็หนี้สินเกี่ยวกับเรื่องการเล่นพนัน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาชอบเล่นพนัน
สุดท้ายสืบสวนสอบสวนสืบไปสืบมา
เอ้า คนที่จ้างวานฆ่าคือภรรยาของบังอุมาต อืม

เธอบอกเธอก็อัดอั้นมานานเรื่องของการเล่นพนันของสามี
เอาเงินไปเล่นพนันหนี้สงหนี้สินอะไรเยอะแยะไปหมด ค่ะ
นี่นะฮะก็เหลือผู้ต้องหาหนึ่งคนนะครับ
ที่ตอนนี้ยังต้องตามตัวอยู่นะฮะ